แต่ว่าถ้าช่วงสิ้นปีนี้ใครไม่ไปไหนนะคะ ก็จะเชิญมาดูค่ะคอนเสิร์ตค่ะของเจ้าพ่อเพลงรักอย่างคุณบอยโกสิยพงษ์ที่งานนี้เขาจับเอาคอนเสิร์ตมารวมกับผลการประกาศรางวัลนะคะ งานนี้จะเป็นยังไงไปถามเจ้าพ่อเพลงรักกันดีกว่าค่ะ
เดินทางมาเชิญชวนแฟนๆชาวไทยรัฐทีวีนะคะด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ
สำหรับเจ้าพ่อเพลงรักบอยโกศิยพงศ์
มอบความสุขส่งท้ายปีตามธรรมเนียมโดยครั้งนี้ค่ะผุดไอเดียเก๋
ที่นอกจากจะขนทัพศิลปินนักร้องทั้งในค่ายแล้วก็นอกค่าย
ไม่ว่าจะเป็นปอสโมเดิร์นด็อกสแตมตูพบทรเบนชลาทิศ
รวมแล้วนะคะครึ่งร้อยเลยค่ะไปขึ้นเวทีโชว์บทเพลงเพราะนะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็มีการมอบรางวัลในสาขาต่างๆให้กับศิลปินด้วย
ซึ่งชื่อรางวัลแต่ละรางวัลได้ยินแล้วก็ถึงกับต้องขอถามเจ้าของโปรเจกต์เลยล่ะค่ะ
ว่าจะมีใครกล้าขึ้นไปรับรางวัลหรือเปล่า เพลงไม่ได้ประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ใช่ เป็นเพลงที่แบบว่าเสียดายจริงๆเลย ถ้าประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนี่คงจะต้องต้องโดนมากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยนะฮะ
เป็นเพลงที่เราคิดว่าเออถ้าเพลงนี้นะถูกประกอบอยู่ในหนังเรื่องนี้หรือละครเรื่องนี้นะ
มันจะต้องพีคมากเลยอะไรอย่างนี้เสียดาย

ใช่ครับผมใช่แต่เป็นทางบวกครับผม
คืออย่างที่บอกนะครับว่าทุกปีเราก็จะมีงานรวมญาติกันตอนปลายปี
แล้วก็ทั้งคนดูทั้งผู้แสดงทั้งนักร้องทั้งนักดนตรีเนี่ย

ทุกปีเราก็จะมาเจอกันแล้วก็มามีความสุขด้วยกันเป็นเหมือนธรรมเนียม
แล้วก็ทุกปีเหมือนกันเราก็จะต้องหาธีมใหม่ๆที่จะมาครอบ
เพื่อจะให้ไม่ให้มันแบบว่าไม่ให้ซ้ำกันจนกันกันจนเกินไปนะครับผม
รักใครชอบใครเป็นแฟนคลับคนไหนก็ไปฟังเพลงเพราะ
ราะพร้อมลุ้นให้ศิลปินในดวงใจคว้ารางวัลสุดแนวกันได้เลยนะคะ
เป็นรางวัลหยิกแกมหยอกนะคะถือว่าเป็นสีสันของวงการเพลงแล้วกันค่ะ